ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องของคนจะข้ามทางม้าลายรถไม่จอด

ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยถึงแม้เป็นถนนในหมู่บ้าน
แต่คุณตาคนนี้เอาทงแดงมาโบก
และภาพที่มันเกิดขึ้นน่ารักทีเดียวครับ

แล้วควายมีควายตัวเล็กด้วยนะ แล้วก็ต้องเป็นทางม้าลายรถจอดกันแบบเนี้ย
ไปเลยไปเลยควายหลายสิบตัวนะ
นี่ในเมื่อกี้ต่างจังหวัดเมื่อกี้คือดาวชี้ให้พี่ดูใช่ไหม
ตอนที่บอกดูสิดูสิแล้วหันหน้ามาหาพี่
มีควายตัวเล็กข้ามถนนด้วยคุณจะคิด

โอเคเห็นหน้ามาหาพี่
สมาร์ทอาสาร่วมใจเอาคลิปนี้มาโพสต์

เคยเห็นแต่คนถือทงให้นักเรียนข้ามถนนป่ะ

คุณตาไปเห็นแบบนั้นมาแน่เลยใช่ใช่

เฮ้ยใครมาโบกทงแดงวะก็จอดไง

คนก็ช่วยกันแล้วอาสาท่านหนึ่งก็ลงไปช่วยโบกรถด้วย
โอ้โหมันอาสาอยู่ในสายเลือดผม
ตาแก่กำลังถือทงแดงเพื่อหยุดรถให้ควายข้ามถนนวิถีชาวบ้าน

นี่ครับทีมข่าวของเราสอบถามไปยังสิบเอกจักรพงศ์ค้ำชูนายกสมาคมร่วมใจกาฬสินธุ์
กุศลสงเคราะห์จุดสำนักใหญ่ที่อำเภอสมเด็จที่กรสินก็บอกว่า
ตอนเขาขับรถไปทำธุระกับครอบครัวขับรถไปตามทางหลวงหมายเลขสองสองสอง
ในพื้นที่ตำบลหัวเมืองที่อำเภอมหาชนะชัยยะโสธร
ที่บริเวณหน้าวัดพระพุทธบาทก็มีชาวบ้าน
คุณตาเนี่ยกำลังจะเอาฝูงควายข้ามถนนแล้วมันเป็นรถยนต์ที่แบบ
คือถนนมันเป็นเส้นทางต่างจังหวัดนะฮะรถเองมันก็จะขับเร็ว
ทำยังไงดีพอเห็นคุณตาถือทงแดงเพื่อเป็นสัญญาในการขอทาง
ด้วยความที่เป็นจิตอาสาอยู่แล้วก็เลยเอาจอดรถลงไปช่วยโบกให้แกหน่อย
ฝูงควายก็เดินข้ามไปข้ามไปอย่างปลอดภัย
ก็ถือว่าเป็นภาพวิถีชาวบ้านที่เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคกับสมัยในปัจจุบันนี้
คุณผู้ชมที่ขับรถไปต่างจังหวัดจะทราบดีว่าจะเห็นแบบฝูงวัวฝูงควาย
ข้ามถนนก็จอดรถให้มันข้ามด้วย
ชาวบ้านเห็นก็ยิ้มขอบคุณน้ำใจของคนที่จิตอาสาที่ไปช่วยโบกรถ
แล้วก็คนที่จอดรถให้คุณตากับฝูงควายเขาข้ามได้อย่างปลอดภัย